ดูเหตุระทึกเกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกือบเช้าแล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์สองสาวพริตตี้ญาติบางบัวทองนนทบุรีค่ะ
ขับรถมาจากเลิกงานขับรถเก่งมานะคะ
ปรากฏว่าจู่ก็มีรถกระบะปริศนาไล่ตามหลังมากระพริบไฟสูง
มาเรื่อยเลยนะคะหลังจากนั้นก็สาดกระสุนใส่
เธอก็เลยเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีการชี้ให้ดูนะคะว่าจุดที่รถเธอโดนยิงเนี่ยจุดไหนอย่างไร
เป็นเหตุการณ์หญิงสาวอายุยี่สิบสองปีค่ะ
โพสต์ภาพรอยกระสุนปืนที่ไปยิงถูกกันชนท้ายรถเก๋ง
พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ระทึกเนี่ยนะในแคปชั่น
บอกว่าขณะขับรถกลับบ้านย่านบางบัวทองพร้อมกับเพื่อนหญิงอีกหนึ่งคน
จู่ก็มีรถกระบะขับตามหลังมาหลังจากนั้นก็เปิดไฟสูงใส่
แล้วก็ไล่ยิงเจ็ดนัดซ้อนจนต้องขับหนีตาย
สุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความที่โรงพักบางใหญ่
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกราวๆตีสามของเมื่อวานนี้ ชี้พิกัดกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเผื่อใครอยู่บริเวณนั้นจะได้ระแวดระวังตัวนะคะ ก็คือจุดเกิดเหตุบริเวณสามแยกการไฟฟ้า
บางใหญ่ถึงแยกตลาดพลูวันนี้ค่ะเธอสองคนซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ก็งงอะนะขับรถงงในดงปืนนะคะ วันนี้เดินทางไปที่สภ.บางใหญ่เลยนะคะ
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจพร้อมกับนำหลักฐาน
ซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดมามอบให้กับตำรวจ
เพื่อใช้ประกอบพิจารณาในคดี นี่ผู้หญิงคนนี้นะคะที่เอาเรื่องราวมาโพสต์เนี่ย
ชื่อจริงชื่อว่านางสาวมนัสนันสิงหอนอายุยี่สิบสองปี
เป็นคนขับเล่าบอกว่าคืนวันเกิดเหตุช่วงเวลาสักประมาณตีสาม
หลังจากที่เธอเลิกงานจากร้านเหล้าแห่งหนึ่งย่านถนนราชพฤกษ์
ก็เดินทางกลับบ้านที่บางบัวทองพร้อมกับเพื่อนสาวอีกคน
ชื่อว่านางสาวสะสิทรเตชธรรมรัฐใช้ถนนเส้นถนนบางกลวยไซน้อย
พอมาถึงหน้าตลาดเจ้าพระยา เธอก็บอกว่ามาเจอกับรถกระบะสีดำคัน
ก่อเหตุตามกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นะคะ รถกระบะคันนั้นค่ะ
ขับตามรถของเธอมาแล้วก็ลักษณะคือเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
นี่นะนั่นนะลักษณะคือเหมือนจี้ท้ายค่ะ
เธอก็ขับแซงขึ้นไป
แล้วหลังจากนั้นค่ะรถกระบะคันสีดำ
ได้ได้ยิงปืนใส่เธอลักษณะดังมากคือ
คล้ายปืนสามนัดเธอบอกแบบนี้ทีนี้ด้วยความตกใจกลัวรีบเลยค่ะ
รีบขับรถหนีมาพอมาถึงวงเวียนการไฟฟ้านครหลวงบางใหญ่
รถกระบะคันดังกล่าวเอาอีกยิงปืนใส่ที่บริเวณกันชนท้าย
ฝั่งซ้ายหนึ่งนัดก็รวมเป็นทั้งหมดเนี่ยเจ็ดนัดนะคะ
พอรถคันก่อเหตุเห็นว่ากระสุนเนี่ยถูกรถของเธอแล้ว

รถคันดังกล่าวขับขึ้นสะพานไปมุ่งหน้าไปถนนรัฐนาธิเบศ
เธอก็เลยตัดสินใจกลับรถใต้สะพานไปแวะปั๊มน้ำมัน
แล้วก็โทรแจ้งความกับตำรวจตำรวจสพรัฐนาธิเบศบอกว่า
ขออภัยสพบังใหญ่บอกว่าให้มาแจ้งความที่โรงพัก ค่ะ
ยืนยันเลยนะคะเราก็พยายามถามเธอนะ
ไปมีเรื่องไปมีราวกับใครมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
หรือมีเรื่องของการกระทบกระทั่งการใช้รถใช้ถนนหรือไม่
บอกว่าก็ไม่นะไม่ได้มีการปาดหน้าใครอย่างแน่นอน
ไม่ได้มีการกระทบกระทั่งกันบนท้องถนน
ไม่ทราบจริงว่าสาเหตุที่อีกฝ่ายเนี่ย
ลงมือถึงขั้นจะปลิดชีวิตเธอจะเอาชีวิตเธอเนี่ย

เพราะก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญหลังจากนี้
วอนเธอขอร้องบอกว่าตำรวจช่วยหน่อย
ตำรวจโรงพักบางใหญ่ช่วยหน่อย
ช่วยจับตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะครับ
เพราะกลัวกลัวว่าเดี๋ยวจะไปก่อเหตุไอ้ลักษณะแบบนี้กับคนอื่นอีก

แล้วก็ตามแบบว่าไล่ยิงเลยสามนัดแรก

ว่าคนนั่งนะที่คนยิง เราพอจะทราบไหมเขามากันกี่คนข้างในรถเขานั่งกันกี่คน ไม่เห็นเลยพี่ พี่มันดำหมดเลยมันก็ มองไม่เห็นเลยเลย
เลยจังหวะนั้นคือเพื่อหมอบอย่างเดียว
โอ้เป็นเราเราก็หมอบนะจังหวะนั้นคือหมอบอย่างเดียวพยายามที่จะขับรถหนีตายพูดง่ายๆแต่ว่าเคราะห์ดีมากนะ
กระสุนมันไม่โดนทั้งสองสาว

พันธุ์ตำรวจเอกสุรพฤษรอดบำรุง
ผู้กำกับโรงพักบางใหญ่บอกว่า

ไม่เคยมีปัญหาหรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
หลังจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
โดยเฉพาะเรื่องของวิถีกระสุนรวมทั้งนำผู้เสียหาย
ไปชี้ตามจุดเกิดเหตุต่าง
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาส่วนตัว
ตอนนี้สิ่งที่ตำรวจทำได้ก็คือ
ไปรวบรวมพยานหลักฐานจากจุดเกิดเหตุ
โดยเฉพาะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบ
แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมที่อยู่บริเวณนั้น
เพื่อขยายผลหาคนที่ลงมือก่อเหตุ

และถ้าเกิดว่าจับตัวได้แน่นอนนะคะ
ลักษณะการกระทำแบบนี้ข้อหานักเลย